ขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติในปีนี้
ขณะที่ สอง ใน สาม ของ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศทั่วโลกอยู่ต่ำกว่าค่ากลางก็คือ ห้าสิบ
ส่วนประเทศไทยได้ สามสิบห้า คะแนนครับ
ติดอันดับที่ หนึ่งร้อยเอ็ด ตกจากปีที่แล้วที่ไทยเคยได้ที่
ซึ่งหมายความว่ามีภาพลักษณ์ที่ใสสะอาด
ก็ได้แก่เดนมาร์กนิวซีแลนด์ฟินแลนด์สวีเดนแล้วก็สวิสเซอร์แลนด์
และหากเราจะไปเจาะเฉพาะชาติอาเซียนนะครับ
พบว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์โปร่งใสมากที่สุด
ด้วยคะแนน แปดสิบสี่ คะแนนอยู่ในอันดับที่ เจ็ด ของโลก
รองลงมาก็คือบรูไนมาเลเซียอินโดนีเซีย
โดยฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับที่ ห้า ร่วมกับไทยได้ สามสิบห้า คะแนน
ซึ่งไทยเองก็เคยได้คะแนนน้อยลงนะครับ
จากปีที่แล้วแล้วก็ สอง ปีก่อนที่อยู่ที่ สามสิบแปด คะแนน
โดยสาเหตุที่ไทยถูกจัดอันดับแย่ลงในปีนี้
ก็มีสาเหตุมาจากทั้งสถานการณ์คอรัปชัน

รวมทั้งการที่รัฐบาลยังขาดความอดกลั้น

รวมทั้งการละเมิดสิทธิของประชาชน
ทำให้ความน่าเชื่อถือถูกบรรทอน

จะให้ความสำคัญกับการคอรัปชันมากก็ตามครับ